เชื่อว่าท่านผู้ชมได้ทราบข้อมูลข่าวสารกันเรียบร้อยแล้วครับว่า
ผู้นำของไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้พบปะพูดคุยกับผู้นำของสหรัฐ

ใช่ก็มีหลายเรื่องที่พูดคุยกันนะคะ
แต่ว่าเชื่อว่าหนึ่งเรื่องหลายคนจับจ้องคุณภาคภูมิ

เขาถามประเด็นเหล่านี้กับผู้นำของเราหรือเปล่า
ปรากฏว่าผู้นำสหรัฐไม่ได้ตั้งคำถามนะคะ

แต่ว่าผู้นำของไทยก็คือพลเอกประยุทธ์

บอกแก่ผู้นำสหรัฐบอกว่า
ไทยจะเดินหน้าตามรถแมพ

คุณเขมสอนหนูขาวก็ติดตามผู้นำของไทย

ไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นครั้งนี้กันค่ะ
ดิฉันได้เข้ามาในธรรมเนียบขาวแล้วนะคะ
กรุงวอร์ชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาค่ะ

สื่อมวลชนก็จะมาเฝ้ารอทำข่าวอยู่ที่นี่

ในการนำเสนอข่าวการพบกันระหว่าง

ธรรมเนียบขาวเป็นไปอย่างเข้มข้น
ทางการสหรัฐได้กำหนดจำนวนสื่อมวลชน
และคณะทำงานในการเข้าไปทำข่าว
โดยเท่าเทียมกันทั้งสองประเทศ
และมีการตรวจสอบอุปกรณ์ในการทำข่าว
เพื่อรักษาความปลอดภัย
ด้านหลังของดิฉันก็คือธรรมเนียบขาวค่ะ
เป็นจุดที่สื่อมวลชนทั้งสื่อมวลชนไทยสื่อมวลชนต่างชาติ
มารอทำข่าวการพบกันระหว่างสองผู้นำประเทศ
โดยรถของท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมาถึงหน้าอาคาร
โดยมีนายโดนัลดทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
พร้อมด้วยสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งให้การต้อนรับ
ผู้นำสหรัฐได้กล่าวต้อนรับและแจ้งกำหนดการ
ในการเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เปอร์โตริโก
หลังจากที่ได้มีการหารือร่วมกันระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
และนายกรัฐมนตรีของไทยดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ถึงรายละเอียดในการหารือรวมไปถึงความคาดหวัง
จากการพบกันในครั้งนี้ค่ะ
ก็คือมุ่งหวังที่จะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับ

ผมคิดว่าเราไม่ต้องการมีบทบาทนำในอาเซียน
เพราะผมได้คุยพูดคุยกับบรรดาผู้นำทุกประเทศแล้วว่าเราจะต้องเป็นผู้นำด้วยกัน คือ
ไปด้วยกันนะในทุกเรื่อง ท่านคาดหวังผลลัพธ์ยังไงบ้างคะหลังจากนี้
ผลลัพธ์เหรอก็คงเป็นเรื่องของการความร่วมมือระหว่างกันให้มากขึ้นไง

ถ้าเราจะมองว่า เราจะทำอะไรที่ให้มันดีขึ้น มันก็มีตั้งหลายอย่าง
ศักยภาพของเราศักยภาพของเขาก็ต้องมาดูที่ว่าของเขามีอะไรของเรามีอะไร
อะไรที่มันจะค้าขายทั้งต่างตอบแทนกันได้บ้างช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้บ้างใช่ไหม
ผมก็ได้อธิบายฟังว่าทุกอย่างเรามีงบประมาณที่ที่ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้า
ภาพรวมทั้งหมดสำหรับการหารือกันในครั้งนี้ถ้ามองในสัญญาณทางการทูต
ถือเป็นการแสดงไมตรีจิตที่อบอุ่นและแน่นแฟน
คุณเขมสอนหนูขาวก็รายงานมาจากสหรัฐเลยนะครับ